เคยทานกันไหมครับ ใช่ เคย แต่ว่า หาทานยากนะ ไม่เคย แฮะ
คุณผู้ชมอยากรู้รสชาติเป็นอย่างไร
ต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นของขึ้นชื่อของสัตหีบชลบุรี แล้วก็เป็นต้นตำรับเลยครับ
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยขนาดไหน

ป้าย่างตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะร้อยโลอะ วันไหนขายได้ดีประมาณพันห้าร้อยไม้ลูกค้าบอกกินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ สวัสดีค่ะป้าทับทิมเป็นเจ้าของร้านแตงร้อน
ป้าหองนะคะ ก่อนนี้เขาเรียกจันรอนแล้วบางคนเขาให้เรียกแกงรอนอะ

มีคนที่แก่กว่าเราเขาบอกว่าไม่ใช่นะ
มันเป็นแกงลอนไม่ใช่จันลอน
ออกมาขายตรงนี้ประมาณสี่สิบปีแล้ว
เนื้อกะลอนมันก็เหนียวแล้วก็นุ่มข้างใน

แล้วก็เครื่องแกงแล้วก็เครื่องปรุงน้ำปลา
น้ำดอกไม้จ้ะเรียกหลายๆชื่อโชกุนน้ำดอกไม้อย่างเดียวกันแต่เป็นตัวเล็กนะ
เป็นปลาตัวเล็ก ปลานี้เนื้อจะเยอะแล้วก็มันเนื้อมันจะขาว ต่างจากทอดมันที่ว่าใส่มะ
พร้าวเพราะว่า ทอดมันใส่ถั่วอันนี้ใส่มะพร้าวแค่นั้น
ก็มีทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานทั้งมัน
ด้วยสามอย่างเลยสูตรก็มาจากแม่กับพ่อที่ทำ
ไฟก็ต้องคอยเติมตลอด

ถ้าเกิดแรงมากมันก็จะมันก็จะไหม้แต่ผิวนอกนะ

นี่ลูกค้าบอกนะมาแล้วมาไม่ถึงต้องกินจันลอน
เป็นคนไทยที่เยอรมันนะคะ
ซื้อไปเอาไปทานที่นู่น
ก็ถามลูกค้าว่าเอาไปยังไงเขาบอกเขาใส่ฟิตไปเลย
ไปถึงนู่นเขาก็ยังยังแข็งอยู่เขาก็ไปอุ่นกินที่นู่น

เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามโมงเย็นค่ะ
ปักหมุดที่วัดสัตหีบได้เลยค่ะ
แล้วก็เดินมาตาม มีซอยมาทางตลาดอะค่ะ
ข้างธนาคารออมสินค่ะ
ถ้ามาสัตหีบอย่าลืมมาทานแตงร้อนป้าผ่องนะคะ